คุณผู้ชมก่อนหน้านี้มีเสียงเรียกร้องมาเยอะมากนะคะสำหรับกรณีที่บอกว่าประเทศไทยมีโทษประหารเอาไว้ก็แค่เขียนเอาไว้เท่านั้นแหละ
มันไม่เกิดขึ้นจริงไม่มีใครตายจากโทษประหารจริงแต่ล่าสุดเมื่อวานนี้มีนักโทษเด็ดขาดชายคนนึงนะคะ
เป็นผู้ก่อคดีฆ่าชิงทรัพย์ ถูกประหารชีวิตจริง ๆ แล้ว เรื่องนี้รายละเอียดเป็นอย่างไรจากในรอบ เก้า ปีที่ไม่มีการประหารชีวิตขึ้นเลย
เกิดขึ้นแล้วเมื่อวานนี้ติดตามวิเคราะห์พร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายเลยค่ะ
ขอบคุณครับ คุณมิ้นครับ คุณกอล์ฟครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ประเทศไทยว่างเว้นการประหารชีวิตนักโทษมาแล้วเก้าปีอย่างที่บอกนะครับ
ฉะนั้นพอมีการประหารรายแรกในรอบเก้าปี ก็มาเป็นหัวข่าวหนังสือพิมพ์วันนี้ สองสาม ฉบับ
เช่น เนี่ยราชทัณฑ์ฉีดยาประหาร เป็นรายแรกในรอบเก้าปี
นี่ของหนังสือพิมพ์มติชนอีกฉบับหนึ่งมาจากเดลินิวส์
ฉีดยาพิษประหารชีวิตนักโทษฆ่าเหยื่อชิงมือถือ
อันนี้ก็เป็นหัวข่าวใหญ่
ทีนี้ตามไปฟังข้อมูล จากอธิบดีกรมราชทัณฑ์พันตำรวจเอกดรนรัตน์ เศวตนันท์

นับตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด จนถึงปัจจุบัน

โทษประหารชีวิตมาแล้ว สามร้อยยี่สิบห้า ราย
แยกเป็นการใช้อาวุธปืนยิงหรือยิงเป้าเนี่ยสามร้อยสิบเก้าราย
การยิงเป้า รายสุดท้ายเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวา สองพันห้าร้อยสี่สิบหก
ตอนหลังก็มาเปลี่ยนวิธีการ มาเป็นฉีดยาพิษ
ตั้งแต่เปลี่ยนวิธีการฉีดยาสารพิษเพื่อฆ่าชีวิตเนี่ย

ใช้ครั้งแรก สิบสอง ธันวาสี่หก
แล้วก็ฉีดยาพิษสังหารครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหา
ผมเคยเข้าไปคุยกับอดีตอธิบดีกรมราชธรรมคนหนึ่ง
ไปที่คุกบางขวางเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว
ไปดูว่า กรรมวิธีในการ ยิงเป้าหรือประหารชีวิตเป็นยังไง
ก็ได้รู้อะไรที่เป็นว่าเออมันเป็นเบื้องหน้าเบื้องเบื้องหลังเยอะ
คุกบางขวางเนี่ยเป็น คุกแห่งเดียว ที่เขาเอานักโทษ เด็ดขาด
ที่ต้องโทษประหารชีวิตไปไว้ที่นั่น
แปลว่านักโทษที่อยู่จังหวัดไหนเรือนจำไหน
ถ้าสารตัดสินว่าให้ได้รับโทษประหารชีวิต
เขาจะต้องเอาตัวนักโทษมาคุมตัวรอการประหารไว้ที่เรือนจำบางขวาง
เพราะเป็นเรือนจำที่มีความมั่นคงสูง คุมเข้ม
ฉะนั้นที่นั่นจะเป็นนักโทษเด็ดขาด
ตามข้อมูลตัวเลขตอนนี้ที่ศาลตัดสินให้ประหารชีวิต แล้วรอ

จะประหารชีวิตหรือไม่ยังไงก็ตามแต่รออยู่ หนึ่งร้อยหกสิบ กว่ารายครับ

ทีนี้ ได้เคยไปดูไปถ่ายทำรายการได้เคยไปดูก็ได้รับคำอธิบายว่า
การจะนำตัวนักโทษไปประหารเนี่ยเขาทำยังไง
อันดับหนึ่ง เรื่องแรกเลยใครถูกประหารเนี่ยเขาไม่ให้รู้ตัวล่วงหน้านะครับ
คนที่จะถูกประหารเป็นใครครับ
นักโทษที่สารตัดสินแล้วว่าถูกประหารชีวิต
แล้วเมื่อถูกสารตัดสินประหารชีวิตนักโทษทุกคนทำเหมือนเหมือนกัน
คือถวายดีกาขอพระราชทานอภัยโทษ
นักโทษที่ประหารชีวิต ก็คือนักโทษที่ฎีกาตกก็แปลว่าในกระบวนการไม่รับฎีกา

ก็ต้องเอาตัวนักโทษไปประหารชีวิตตามคำสั่งศาล
วิธีการก็อย่างที่บอกนะครับ
เจ้าหน้าที่เขาจะไม่บอกให้รู้ล่วงหน้า
วันที่ประหาร จนถึงเช้าวันที่นัดหมายจะประหารนั่นแหละ
จึงเอาดีกาเพื่อมาบอกว่านำตัวไปประหาร
อดีตอธิบดีกรมราชทัณฑ์เล่าน่าตื่นเต้นมากเลยครับ

นักโทษที่ ถูกประหาร ที่รอประหารชีวิต
เขาจะรอว่าดีกาตกที่ใคร
คือหมายถึงว่าใครจะได้นำตัว
ถูกนำตัวไปประหารชีวิต
เวลาเจ้าหน้าที่เดินมาเขาจะคอยลุ้นครับ
สมมุติว่าเดินตรงเข้าไปตรงกลางมันจะมีแยกซ้ายแยกขวา
นักโทษซ้ายขวาก็จะลุ้นกันว่า
เจ้าหน้าที่จะเดินแยกไปทางไหน
เอาถ้าเดินแยกไปทางซ้ายคนทางขวาก็สบายใจรอด
พอแยกไปทางซ้ายถ้าสมมุติว่ามีทางแยกเล็กอีกทีนึง
พอแยกขวาคนทางซ้ายก็ลุ้น รอด
ไปยืนอยู่หน้าห้องใครนั่นแหละครับ
ที่เกิดสภาวะที่เขาเรียกว่าเข่าอ่อน
ก็เจ้าหน้าที่เขาจะนำตัวไป
นำตัวไปที่สาราเขาเรียกว่าสาราสุขใจ
สาราเย็นใจเนี่ยผมจำไม่ไม่ไม่แม่น
เพื่อให้ได้พบกับญาติ
แล้วเจ้าหน้าที่เขาจะอนุญาตว่าให้โทรศัพท์ บอกใครก็ได้

แล้วหลังจากนั้นก็ให้ฟังพระเทศ
แล้วหลังจากนั้นก็นำไปสู่กระบวนการที่เรียกกันว่ายิงเป้า

แต่ตอนหลังนี่ก็มาออกกฎหมายใช้วิธีการฉีดยาให้เสียชีวิต
การฉีดยาให้เสียชีวิตก็ทำกรรมวิธีเหมือนกับตอนเอาไปยิงเป้านั่นแหละครับ
เอามาเจอพ่อแม่สั่งเสีย อนุญาตให้โทรศัพท์หาใครได้
อยากกินอะไรเป็นพิเศษเขาจะจัดอาหารพิเศษให้
อยากกินอะไรบอกมาแต่ส่วนใหญ่ก็กินกันไม่ลงหรอกครับ
แล้วก็ฟังพระเทศ เสร็จแล้วเขาจะนำไปสู่ห้องที่ทำขึ้นมาใหม่
คือห้องที่ฉีดยานักโทษ
วิธีการฉีดยาไม่ใช่ หมอ เอาเข็มไปฉีดเลยนะครับ
เขาจะมีเครื่องมือที่เรียกว่ากดปุ่ม แล้วก็เข็มฉีดยาก็จะลงมาที่ตัวแล้วก็ฉีด
หมอที่ไปฉีดยาเนี่ยมีหน้าที่แค่ไปกดปุ่ม
ก่อนจะฉีดยากดปุ่มจะมีเจ้าหน้าที่
ที่เรียกกันว่าศักดิ์ขีพยานก็มีตั้งแต่ผู้ว่า
ราชการจังหวัดผู้ว่าจะมอบหมายให้ใครมา
ไม่ได้มั่วนะมีหลักฐานพยานอะไรเรียบร้อย
ยาที่ฉีดเข้าไปเนี่ยสามครั้งสามเข็มครับ
เข็มที่หนึ่งเนี่ยฉีดยาให้ให้นอนหลับหรือให้สลบก่อน
เข็มที่สอง ฉีดยาเขาเรียกว่าฉีดยาคลายเส้น
แล้วเข็มที่สามจึงเป็นยาที่ฉีดให้หัวใจหยุดเต้น

หลังจากนั้นก็เป็นกระบวนการพิสูจน์ว่าได้มีการสังหารเรียบร้อย
ทีนี้เรื่องโทษประหารเนี่ย
โทษประหารควรจะยกเลิกหรือมีอยู่

นักสิทธิมนุษยชนทั้งทั่วโลกเนี่ย
จากสหประชาชาติที่โน่นที่นี่
เขาก็ไปเที่ยวลนรงค์ว่า

ยกเลิกการประหารชีวิต

ควรจะอย่างมากแค่ขังคุกก็พอแล้ว

แต่ใช้ในความจำเป็นบางคดีเอาไว้ยังอยู่

ประเทศที่มีโทษประหาร

ประเทศที่มีแนวโน้มจะเลิก

ประเทศที่เลิกใช้โทษประหาร

ก็จะมีการเลิกโทษประหารไปโดยปริยาย
แต่ว่านี่ผ่านมาเก้าปี

มาใช้วิธีการประหารชีวิต
นักโทษคนที่ว่านี้ครับ

เรายังใช้โทษประหารอยู่

อธิบดี กรมราชธรรมคนนี้
ตอนที่ท่านเป็นอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิ์

ได้ไปดูข้อมูลเปรียบเทียบแล้ว

ประเทศที่เขาอ้างว่า

เขาบอกว่าขนาดมีโทษประหารอยู่เนี่ย

ดูเหมือนว่าเหตุผลส่วนหนึ่งของประเทศไทย

ว่านี่ขนาดมีโทษประหารชีวิตอยู่นะ ยังทำอาชญากรรมดูเดือดรุนแรงขนาดนี้
แล้วถ้ายกเลิกไปจะเป็นยังไง แต่นักสิทธิมนุษยชนที่รณรงค์ให้เลิกโทษประหาร
เขาบอกว่าเขามีข้อมูลเปรียบเทียบ ประเทศที่มีการประหาร
อเมริการัฐที่มีการประหารชีวิตอยู่ อาชญากรรมก็ไม่ได้ลดลงเลยครับ
ในขณะเดียวกันรัฐที่ไม่มีโทษประหารอาชญากรรมก็ยังมีมากอยู่ครับ
ฉะนั้น การประหารหรือไม่ประหาร เขาบอกว่าไม่ใช่ปัจจัยที่จะทำให้อาชญากรรมน้อยลงหรือมากขึ้น
สรุปก็คือว่าถ้าเป็นอย่างนี้แปลว่า ประเทศไทยเราก็ยังมีโทษประหารอยู่
และดูเหมือนว่าจะตรงใจกับคนหลายคนเพราะว่าตอนหลังเวลามีคดีฆ่าข่มขืน
คนจะเรียกร้องกันเยอะให้เอาไปประหารชีวิตคนพวกนี้เอาไว้ก็ไม่มีประโยชน์
ฉะนั้น นโยบายของไทยตอนนี้พูดง่ายๆเลยก็คือว่าเรายังไม่ยกเลิกโทษประหารชีวิต
แต่ว่ามีแนวโน้มว่าเราไปตกลงกับเขาไว้ส่วนจะยกเลิกเมื่อไหร่ต้องตามดูกันอีกทีหนึ่งครับคุณกอล์ฟครับคุณมิ้นครับ
หลายคนบอกเหมือนกันนะคะว่าประเทศไทยยังไม่พร้อมสำหรับการไม่มีโทษประหาร
ใช่เขาบอกนี่ขนาดมีโทษประหารอยู่นะยังดูอาชญากรรมที่
เพราะว่าเหมือนเขาบอกว่าเพราะว่าการประหารไม่ได้เกิดขึ้นจริงแต่คราวนี้เมื่อวานเนี้ยมันเกิดขึ้นแล้ว
เพราะฉะนั้นอย่างที่คุณสุภาพบอกนะคะเราต้องตามดูกันต่อไปว่าวิวัฒนาการในเรื่องของกฎหมายก็ดี
เรื่องของการบังคับใช้ก็ดีเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนบ้างนะคะ